เอาคุณผู้ชมเชื่อว่าดูข่าวนี้แล้วทุกคนต้องมีคำถามนี้อยู่ในใจว่า
ห้อยพระรุ่นอะไรหรือว่าเขาไปศักยันต์ที่ไหนมาหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้ถูกซุ่มยิงนะคะ
มีคนร้ายซุ่มอยู่แล้วยิงใส่เขาเต็มที่เลยนะ

ไม่ว่าแค่ระคายผิวอีกต่างหาก
โอ้โห หลายคนบอกอยากจะรู้จริงว่าสำนักไหนยังไงนี่ผู้ชายคนนี้ค่ะ
คือก็ต้องนำตัวมาโรงพยาบาลนั่นแหละนะ
ต่อให้ไม่เข้าแต่มันจุกนะคุณลูกปืน
ใช่ไหมคะแต่มันไม่เข้าผิวเขาเลยค่ะ
นี่คือนายจีรศักดิ์จริงจิตอายุสามสิบสองปีนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนแก๊ปยาวทั้งตัวนี่เป็นจ้ำแดงห้อเลือดหมดเลย
อยู่ที่ชายโครงขวาสองจุดแขนขวาสองจุดหน้าแข้งขวาหนึ่งจุด
ที่หัวอีกหนึ่งจุดรวมกันเป็นหกจุดนะคะ
อีกคนนึงโดนเหมือนกันนายราชรักษ์ศิลปอุปการ
มีรอยคมกระสุนยิงเข้าที่ชายโครงขวาหนึ่งจุดเป็นจ้ำแดงห้อเลือดเหมือนกันนะคะ
นี่เห็นไหมคะเป็นจุดเล็กสีแดงแบบนั้นแต่ว่าลูกปืนมันไม่เข้า
คุณหมอก็ทำแผลให้แล้วก็ให้กลับบ้านไปเพราะว่ากระสุนมันไม่ฝังใน
เป็นแค่รอยช้ำแดงเฉยอะค่ะ
นี่ให้คุณผู้ชมดูเห็นไหมเป็นจุดแดงแบบนี้ค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุนะคะคนเจ็บทั้งคู่ก็ไปแจ้งความให้ดำเนินคดี
เขาบอกเขารู้เลยว่าคนทำอะคือใครเขาบอกคนทำชื่อไอซ์ค่ะ
นายนัทพงศ์โพทองเพราะเขาบอกว่าเขาเห็นเลยว่าหลังจากที่ยิงปั้งปั้งปั้งเสร็จแล้วเนี่ย
ไปเจอนายสรศักดิ์ขำกลิ่นเพื่อนบ้านนะคะเขาบอกว่าตอนนั้นเขาหลับอยู่พอดีเลย
แล้วอยู่นายจีรศักดิ์ก็วิ่งพลวดมาบอกขอความช่วยเหลือหน่อยผมถูกยิง ยิงกันกวางนู้นแต่ว่าพี่ก็มาล้มรถตรงหน้าบ้านผมอะ แล้วก็วิ่งไปในบ้าน ผมก็หลับอยู่ผมถามแกว่าเป็นอ่าเกิดเกิดอะไรขึ้นแกว่าโดนยิง ครับและแกผมก็บอกว่าออกมาหน้าบ้านก่อนนะแต่ว่าคนที่ยิงอะวิ่ง ครับ ครับ
คุยกับนายจีรศักดิ์เขาบอกว่า
เมื่อวานอะประมาณสักวันหนึ่งเนี่ยคนนี้เมื่อวันหนึ่งวันก่อนเนี่ย
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปนอนบ้านของภรรยาเขาในพื้นที่หมู่๘
คือเป็นสามีภรรยากันแต่ว่าอยู่กันคนละหมู่บ้านนะคะ
ทีนี้ช่วงที่อยู่บ้านเขาเจอในไอซ์คนก่อเหตุนะ
แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันก็ถามภรรยาบอกเอ้ยผู้ชายคนนี้ใครเหรอ
ภรรยาก็บอกว่าก็เป็นคนที่มาช่วยเลี้ยงวัวให้กับน้า
ก็มักจะแวะเวียนมาพูดคุยกับคนที่บ้านเป็นประจำ
รุ่งเช้าเขาก็โทรให้รุ่นน้องคือนายราชรักษ์เนี่ยมารับออกจากบ้าน
จะไปรายงานตัวที่ศาลจังหวัดทุ่งสงศ์
ทีนี้นายราชรักษ์เนี่ยเป็นคนขี่ตัวเขาเนี่ยซ้อนท้าย
แต่ไปไม่ถึงไหนค่ะก็ถูกในไอซ์เนี่ยดักยิงระหว่างทาง
สำหรับสาเหตุนายจิรศักดิ์บอกผมพอที่จะเดาได้
ว่าเขายิงผมทำไมลองฟังนะคะ

แล้วพอเห็นว่ามีสามีแล้วเลยอยากจะกำจัดเสี้ยนหนามหัวใจให้พ้นทาง
อันนี้คือการคาดการณ์ของคุณจิรษักเขาเองนะคะ
ในไอซ์คนก่อเหตุเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่กับญาติอยู่บ้านใกล้กันนี่แหละ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนมาบอกเธอเหมือนกันนะว่าในไอซ์แอบชอบเธอแต่เธอก็ไม่เล่นด้วยไง
เพราะถึงแม้จะอยู่คนละหมู่บ้านแต่เธอก็มีสามีแล้วอะ
คิดว่าอาจจะเพราะเหตุนี้หรือเปล่าทำให้ในไอซ์ไม่พอใจแล้วก็เลยดักยิงสามีเธอจนบาดเจ็บ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้จริงเนี่ยเธอบอกเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ตำรวจสพทุ่งใหญ่ก็ตรวจสอบประวัติในไอซ์ไปนะคะในไอซ์เนี่ยถูกเคยถูกจับคดียามาสองครั้งแล้ว
เสพจนสมองมันพังไปแล้วอะค่ะจนมันเพี้ยนไปเลยจนหลอนไปเลยสติไม่อยู่กับร่องกับรอยก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้
ล่าสุดช่วงหนึ่งทุ่มเห็นตำรวจบอกว่ารวบตัวในไอซ์ได้แล้วนะคะ

ตอนนี้กำลังคุมตัวมาสอบสวนที่สพทุ่งใหญ่
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นก็คือพยายามฆ่า
โอ้โห นี่หนังเหนียวจริงนะ
แต่เขาบอกว่าอาจจะยิงระยะไกลหรือเปล่าหรือว่าเพราะเป็นปืนแก๊ปหรือเปล่า